เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินีเช่นเคย

หมอไก่บอกว่าวันนี้จะมาพูดถึงดวงม้ามืด

ม้ามืดเกี่ยวกับอะไรยังไงคะหมอไก่
ม้ามืดในที่นี้นะคะจะหมายถึงว่าราศีที่มาแบบเงียบ

เงียบแต่ฟาดความสำเร็จเพียบนะจ๊
อยากจะรู้เหลือเกินว่ามีราศีเราสองคนบ้างไหม

ราศีแรกเลยนะคะที่แบบเป็นม้ามืดก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะต้องกล่าวถึงเรื่องของพื้นฐานดวงชะตาของเขาก่อน

พื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะเขาจะเป็นราศีที่มีความเจริญก้าวหน้า
แต่ว่าความเจริญก้าวหน้าของเขาเนี่ยจะมาแบบค่อยเป็นค่อยไป

ใช่ค่ะเหมือนเดินขึ้นบันไดเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎที่แบบว่าตัวเองรู้ตัวว่าใจร้อน

ใช่ค่ะเพราะว่าดวงเขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแน่
แต่ว่าต้องใช้เวลาสักนิดนึง นะคะ
แต่ว่าในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่นะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทางที่ดีขึ้น ค่ะ

ใช่ค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต
อาจจะมีผู้ใหญ่ให้โอกาสหรือว่าอยู่ก็มีโอกาสดีเข้ามา
แล้วก็ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหญ่
งานใหญ่นะคะโปรเจกต์ใหญ่
ต้องบอกว่างานเข้า แต่งานเข้าแต่เป็นเรื่องที่ดีนะ มีงาน อ่า
ใช่เลยค่ะถ้าสมมติว่าในช่วงแบบโค้งสุดท้ายปลายปี
มีเวลาพักต้องรีบพักเลยต้องรีบแบบ
รีบพักผ่อนมากเพราะว่าปีหน้าไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้พักผ่อนแล้วนะ

ใช่ก็ต้องอดทนหน่อยใช่ไหมคะแต่ว่าปีหน้านี่ม้ามืดมาแรงแซงโค้งแน่นอน
ใช่เลยค่ะค่ะเอาล่ะส่วนราศีต่อไปที่เป็นม้ามืดเหมือนกันก็คือ

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะชะตาชีวิตในช่วงที่ผ่านมาในช่วงปีนี้เลย
เขาเรียกว่าชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งมาก

เขาเรียกว่าเป็นปีที่เหมือนกับไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่าเห็นการเปลี่ยนแปลง

ใช่เลยค่ะแต่ว่าในปีหน้าดวงชะตาเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะคะเขาเรียกว่าเริ่มจะเห็นแสงสว่างรำไรในชีวิต อ่านะคะ
ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานมากขึ้น
เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะคะเตรียมร่างกายให้พร้อมไว้
ไม่อย่างนั้นนะคะเจองานหนักปีหน้าเนี่ยไม่งั้นอาจจะเดี้ยงได้
จริงก็คล้ายกับราศีกรกฎเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่างานเนี่ยจะมาเยอะคุณต้องเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจเอาไว้ให้ดีนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีสุดท้ายที่ดวงม้ามืดเหลือเกินก็คือ
ชาวราศีมีนค่ะ ราศีมีน
ใช่ค่ะสำหรับชาวราศรีมีนนะคะดิฉันพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นราศีมามืดจริง
มืดมากใช่ไหมคะ ยังไงคะ มืดมากเลยนะคะ
คนเก่งนะคะแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยอวดภูมิ อืม
เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยแสดงออกมาซึ่งความสามารถ
นะคะเขาเรียกว่าเป็นคนที่คมในฝัก

ใช่ค่ะเขาเรียกเป็นคนที่มานิ่งเนิบนะ
แต่ว่ามักจะประสบความสำเร็จก่อนชาว บ้านเขา นะ อ๋ อ

เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยแสดงออกมาถึงเรื่องของความเก่งความสามารถของตัวเอง

หน้าเขาเรียกว่าดวงเนี่ยของชาวราศรีมีนอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ถ้าสมมุติว่าชาวราศรีมีนหวังสองเรื่องนะ

ใช่ค่ะแต่ว่าชาวราศรีมีนจะทำอะไรเนี่ย
ต้องทำให้อยู่ในระยะเวลาไม่เกินเดือนมีนาคมปีหน้า

เพราะว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า

อยากทำอะไรรีบทำวางแผนอยากจะลงมือเรื่องของการงานการเงินเนี่ย

จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าแล้วถ้าเลยไปปลายปี เออเออถ้าเลยไปอะ

ถ้าสมมติว่าทางที่ดีเนี่ยควรที่จะเริ่มต้นสมมุติว่าเรามีแผนมีโปรเจกต์อะไรเนี่ย
ก็ขอให้เราเริ่มต้นในช่วงต้นปีในช่วงไตรมาสแรกของปีนะคะ
เพราะถ้าสมมติว่าเราไปช่วงไปเริ่มต้นในช่วงหลังเนี่ยมันอาจจะประสบความสำเร็จได้แต่ว่าจะยืด ช้าหน่อย
แล้วสำหรับราศีอื่นที่อยากจะประสบความสำเร็จในปีใหม่บ้างต้องทำยังไงคะ?
ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญถวายสังกฐาน

สังกฐานที่ใส่หลายๆอย่างนะคะเป็นอาหารเป็นของใช้นะที่จำเป็นต่อพระภิกษุสงฆ์แต่ว่าต้องจัดด้วยตัวเอง
อ๋ออันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยสำหรับราศีอื่นยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากนะคะขอบคุณค่ะ